อยู่กันมาสิบเก้าปีพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยฮะ

แต่จัดแบบเหมือนงานคนเลยคุณผู้ชม

เป็นสุนัขเพศเมียพันทางผสมบางแก้ว
อายุยืนมากคุณผู้ชมตัวนี้นี่สิบเก้าปี
เป็นสุนัขของป้ายุพินพนมรักอายุหกสิบเอ็ดปี
ป้ายุพินเนี่ยเอาเจ้าน้ำสิงใส่ลงศพ
แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้แบบนี้เลย
เหมือนกับการจัดงานศพของคนทั่วไปเลย
แถมยังนิมนต์พระสงฆ์จาก

นี่สวดสองคืนครับสิบเจ็ด สิบแปดเมษาที่ผ่านมา

แล้วเดี๋ยวป้าเขาจะทำพิธีฝังในวันที่สิบเก้าเมษา
ก็คือวันพรุ่งนี้ที่บ้านของป้ายุพินเอง
บ้านเลขที่สองเจ็ดห้าตะบลนาวงอำเภอห้วยยอดครับ
ป้ายุพินเนี่ยบอกว่าเจ้าน้ำสิงเป็นหมาหลงทาง
เธอเก็บมาเลี้ยงแล้วก็ให้กินอาหารเจทุกมื้อเลยนะ
ก็ไม่ได้ถามเจ้าน้ำสิงหรอกว่าอยากกินหรือเปล่า
แต่ป้าก็ให้มันกินแหละให้กินเหมือนกับตนเองเลย
ด้วยความที่เจ้าน้ำสิงเป็นหมาที่ฉลาดครับ
แสนรู้เลยบอกให้ทำอะไรทำหมดทำตามสั่งเลย
ก็ทำให้ป้ายุพินกับเจ้าน้ำสิงเนี่ยโอ้โหรักแล้วก็ผูกพันอย่างมาก
เธอเลี้ยงดูเหมือนลูกคนหนึ่งจัดที่นอนหมอนมุ้งให้
แถมบำบัดด้วยกลิ่นอโรมาเตอราปีไว้หัวนอนด้วย
โอ้โหดูแลดีจริงจริง เจ้าน้ำสิงถือเป็นสุนัขตัวที่สามครับ
ที่ป้ายุพินจัดงานศพมาให้นะฮะ ตอนแรกเนี่ยลั่นวาจาว่าจะจัดรำวงเวียนครก
แล้วก็มีการติดต่อคณะไว้แล้วด้วยนะที่จะเดินทางมาวันนี้ครับ
แต่เพราะมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยยังน่าห่วงอยู่ป้าก็เลยยุติไว้ก่อน
เกรงว่าเดี๋ยวสังคมจะติดฉินนินทาเอาได้หลังจากนี้ตั้งใจว่าจะไม่เก็บมาแล้วนะ
มีสุนัขตัวไหนหลงทางมาป้าไม่เก็บแล้วเพราะกลัวผูกพันไงฮะ
ยิ่งเลี้ยงนานยิ่งผูกพันพอตายไปก็เศร้าเลย
แต่ถ้าหากใครต้องการขออาหารหมาอาหารแมวป้าบอกป้ายินดีจะสนับสนุนให้
ป้าบริจาคให้นะอืมป้ายุพินนะครับ ใช่ค่ะเออคนรักเขาก็รักของเขาเนาะค่ะ ครับ